ตรวจสอบกันต่อในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐคุณดูการเมืองหน่อยไหม
สนชถกตีตกสมชายพีรศักดิ์กรกตชุดใหม่ได้ ห้า คนตามโผ

โอ้เมื่อวานก็ลุ้นกันเหมือนกันนะฮะสนช จะ โดนล้มกระดานอีกไหมยังไง
จะคว่ำกระดานจะล้มกระดานไหมสำหรับกรกตชุดใหม่เนี่ยนะครับ
สรุปแล้วเมื่อวานในการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรกตรวมเจ็ดคน
โดยใช้เวลาพิจารณานานกว่า๓ชั่วโมง
กระทั่งสนชลงมติเห็นชอบคนที่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งกรกตได้เพียง ห้า คนเท่านั้นนะครับ
ก็ประกอบด้วยนายสันทัศน์สิริอนันต์ภัยบูลนักวิชาการสาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
คนนี้ก็ได้คะแนนเห็นชอบไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนนะแล้วก็ไม่เห็นชอบ ยี่สิบ คะแนน
สนชเมื่อวานมี สองร้อยสี่สิบหก คน ครึ่งหนึ่งที่จะลงเสียงให้ผ่านก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เสียงไง

กรกตคนที่ผ่านอีกหนึ่งคนก็คือนายอิทธิพรบุญประคองอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย
นะครับก็ได้คะแนน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ต่อ สิบ นะครับ
นายธวัชชัยเทิดเผ่าไทยอดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศได้คะแนนเสียงไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ต่อ สิบสอง
นายชัดชัยจันพรายศรีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลดีกานะครับ
ได้คะแนนไป๑๘๔ต่อ๑๑เสียง
แล้วก็อีกคนนึงก็คือนายปากรมหันนบนะครับ
ผู้พิพากษาสารดีกานะครับก็ได้คะแนนไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ต่อ สิบ เสียงครับ
แต่มีสองคนสองคนที่ไม่ผ่านนะครับ
ก็คะแนนเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
แล้วก็คะแนนเสียงถือว่าน้อยพอสมควรนะคุณ
ก็คือนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าอดีตผู้ว่าราชการหลายจังหวัด
ได้คะแนนเห็นชอบไปแค่ ยี่สิบแปด เสียง และไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เสียงนะ
นายสมชายชานรงกุลอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร
คะแนนเห็นชอบแค่๓เสียงเองคุณ
และไม่เห็นชอบอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียง เพราะอะไรคุณ
เพราะนายสมชายชานบรงกุลเนี่ยนะครับ
ก็มีปัญหาเรื่องการถูกร้องเรียนอยู่ในปปชและศาล

ก่อให้เกิดความเสียหายแก่สมาชิกสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันท
จำกัดสมัยที่ดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมสากร
และทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนสากร

ถูกตั้งข้อสังเกตเรื่องความเป็นกลางทางการเมือง
ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม
ของผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระ
คนนี้เขาน่าจะทราบเรื่องมาก่อนหน้านี้แล้ว
อาจจะถูกตีตกไปนะครับ
ด้านของนายสมชัยศรีสุธิยากร
อดีตกรกตเมื่อวานนี้ไปขึ้นเวทีสัมมนา
เรื่องการเลือกตั้งขั้นต้นที่สถาบันพระปกเกล้านะครับ
ก็เปิดเผยว่าขั้นตอนหลังจากนี้

ต้องลาออกจากงานประจำทุกประเภทภายใน สิบห้า วัน
จากนั้นจะมีการจัดประชุมเพื่อเลือกตำแหน่งประธานกรกต.
ก่อนนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเพื่อลงพระประมาพิไทย
หากมองอย่างราบรื่นกรกตชุดใหม่
น่าจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ในช่วงเดือนกันยายน สองพัน
ซึ่งเป็นเวลาที่เพียงพอในการเตรียมการเลือกตั้งในต้นปีหน้าครับ
ส่วนกรกตอีกสองตำแหน่งที่ยังไม่ครบนั้น
ไม่ว่าจะด้วยวิธีการรับสมัครใหม่

หรือนี่แหละที่หลายคนจับตามอง
ทาบทามบุคคลให้มาทำหน้าที่

ซึ่งใกล้กับกำหนดการเลือกตั้ง
กรรมการสัญหาชุดปัจจุบันควรแสดงความรับผิดชอบอะไรบ้างหรือไม่
เพราะสัญหากรกตมาแล้วสองรอบ

รอบแรกก็ถูกตีตกใช่ไหมทั้งหมดเลยทุกคน
รอบที่สองก็ถูกตีตกไปสองคน
นั่นไม่หมายความว่าวิจารณญาณในการคัดเลือกคน
ของกรกตชุดเก่าที่เสนอขึ้นมา
เสนอรายชื่อขึ้นมาอาจจะมีปัญหาก็ได้
และหากใช้วิธีการทาบทามคนมาดำรงตำแหน่ง
ก็จะทำให้สังคมเกิดการยอมรับได้ยากอีกด้วยนะครับ
เรื่องของการทาบทามหลายฝ่ายเป็นห่วง
ก็บอกโอ้โหเรื่องการทาบทามมันอาจจะทำได้ยากจริง
ซึ่งไม่แน่อาจจะไม่ได้ใช้นะ

จะกล้าไปทาบทามใครมาล่ะ
ต้องครบองค์ประชุมทั้งห้าคน
แสดงว่ากรกตชุดใหม่จะทำงานได้แต่ต้องรอโปรดก้าวก่อนนะครับ